กับนักมวยนายะก็คือน้องโรสบ้านเจริญศุกร์นะครับ
เปิดตัวในการชกนะครับที่เวทีมวยใหญ่
แล้วก็เอาชนะเสือใหญ่ชห้าพยักษ์ได้ครับ
ดูลีลาของนักมวยนายะคนล่าสุดของเมืองไทย

ถือว่าผู้สืบทอดต่อจากน้องตุ้มแล้วก็เจเน็ต
กรรมการเรียกคุยกติกาถือโอกาสนี้จูบสั้นเลยครับ
ได้กุหลาบกลับคืนมาสามดอก

น้องโรสถือว่าเป็นนักมวยผู้ชายที่ใส่ก่ออก
ขึ้นชกที่ราชดำเนินได้เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์กว่า เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับ

ไม้หน้าสามตีเข้าไปที่หัวสองทีเลยครับ

หลังจากนั้นพยายามไล่เอานับคืน
เสือใหญ่หมัดขวาน้องโรดกอดไว้
เสือใหญ่ผลักออกนอกรถสับเสือใหญ่เซเซ

กินยาอะไรเข้าไปครับเซโลงังหรือเปล่า
โดนนับที่สองแล้วเสือใหญ่
ตกที่นั่งลำบากตลปัดไปหมดแล้วครับตอนนี้
ก่อนขึ้นมานี่เซียนทุกสำนักฟันทงเลยนะ
วันหนึ่งรถอาจจะโดนน็อกแต่ตอนนี้ครับ
ได้สองนับแล้วเมื่อกี้อีกหนึ่งเมา
ดีระคังหมดยกที่สามที่ช่วยชีวิตเอาไว้

ช่วงปลายพยายามรุกไล่
แต่ดูวืดวาดไปหมดน้องโรดเองพยายาม

น้องโรดเอาชนะคะแนนไปได้สวมกอดกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม

ผู้บริหารแล้วก็คอลัมนิสต์ชื่อดังจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ให้เกียรติขึ้นมามอบเงินรางวัลพิเศษให้กับผู้ชนะ เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ